อย่างนายกเองก็พูดถึงเรื่องของการขยายผลจับกลุ่ม

ว่าถ้าหากว่าเชื่อมโยงถึงใคร
ถ้าผิดเอาผิดตามกฎหมายเลยนะคะ

ก็เขากฎหมายเขาจับใครก็จับที่ถึง

แล้วไซสนะเขาเป็นแบบข้ามชาติโน่นฝั่งโน้น

นี่แหละบ้านเมืองอันตรายขนาดนี้นะ

ก็ที่ผ่านมามันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้ววันนี้มันเป็นยังไงอะ
กี่รถคดีเอาเข้ามาได้เรา เออไปดูสิ
เดี๋ยวมามองแจ๊กแจ๊กแจ๊กทีละนิดมันกระพี้ไงกระพี้
เข้าใจกระพีไหม ไม่รู้จักเด็กรุ่นหลังไม่รู้จัก
รู้จักกะพี้ไหมอ้วน อะไรล่ะกะพี้อะ
ไอ้เปลือกนอกเขาเรียกเปลือกนอกต้นไม้ที่เขามีแก่นมีกะพี

ถ้าหาตรงไหนไม่เข้าใจไปเจอก็ไปดูตามหน้าหนังสือพิมพ์นั่นแหละกะพี

เยอะ นะครับก็นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้
บ้านเมืองยังมีเรื่องอันตรายอีกเยอะเลย
ปัญหายาเสพติดผู้มีอิทธิพลการกระทำความผิดต่าง
จึงขออย่ามาขัดแย้งกันเรื่องเล็กน้อยอื่นๆด้วย ค่ะ
เพราะว่าถ้ามารวมกันปวดหัว เรื่องเยอะนะฮะ
นายกรัฐมนตรีก็พูดแบบนี้นะครับ
เราก็ต้องตามติดกันต่อสำหรับคดีของ เครือข่ายไซสนะเนี่ยนะครับเพราะว่า
ถือว่าน่าจะยังมีภาคต่อต่างมา

คนอื่นที่ตามมายังมีอีกเยอะ
เขาบอกเครือข่ายในไทยมีเป็นร้อย นะครับ ใช่